เรื่องราวของอาชีพเสี่ยงตายเสี่ยงภัยของจริง
กับการตีรังต่อเอาตัวอ่อนต่อมาขายครับ

ใช่ครับรังต่อเบอร์เลอร์เทอร์
ส่วนคนที่เขาบุกไปตีเนี่ยต้องใส่ชุดให้มิดชิดนะ

ถ้าเกิดว่าชุดนี้มีรู้

ไม่เกี่ยวชุดมีรูแล้วเสี่ยงตายเลยนะ
โอ้โหแล้วดูเอาตั้งกล้องเอาไว้แบบนี้แล้วคุณดูจำนวนต่อ

รุมต่อยรุมตอมพี่เขาอยู่อย่างนั้น
แล้วมีช่องระบายอากาศที่ชัดเจน ค่ะ
พี่แกชำนาญอยู่แล้วก็เลยเก็บรังต่อออกมาได้แบบนี้ฮะ
แต่นี่คืออาชีพเสี่ยงตายจริงเลยเอามาให้ดูกัน
แล้วไม่ได้บอกว่าใครไปทำตามนะถ้าคุณไม่มีความชำนาญอย่าไปทำนะ
คือพี่เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเห็นการตีรังต่อแบบนี้แล้วอยู่ใกล้บ้านคนด้วยเนี่ย
สบายใจก่อนอย่าเพิ่งดราม่าเพราะเขาเช็คแล้วบ้านหลังนี้ตอนที่เขาไปตีรังต่อ
ไม่มีคนฮะแล้วเมื่อทำการตีรังต่อแล้วหลายคนสงสัยมันจะตามพี่ไปไหมอะ มันแค้นมันนะอืม
ที่ไปเอาบ้านมันออกมาเขาบอกว่าอย่างนี้ วิธีการเนี่ยเมื่อตีรังต่อเสร็จแล้วนะ
แล้วถ้าเราเดินถอยห่างจากจุดนั้นมาสักประมาณ สามถึงสี่ เมตร ฝูงต่อมันก็จะหยุดตามแล้ว อืม อ๋อ
มันไม่ได้ตามแบบว่าพยาบาทอาฆาตตามถึงบ้านหรอก เขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วในคลิปก็ยังมีคนมาคอมเมนต์มากมายโอ้พี่เก่งมาก
บางคนถามเรื่องชุดค่ะคุณชนะ มันกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่
ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจะแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เพราะถ้ามันมีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ต่อมันเข้าไปได้
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะเข้าไปแล้วไปต่อยตรงไหนของพี่เขา
อยู่ในนั้นทำไง มันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงและให้ดูกันเนี่ยเป็นความรู้
ให้ได้ทราบกันเอาไว้เฉยไม่ต้องไปทำตามหรอกนะ
เด็กน้องหนูดูอยู่บอกไอ้คุณชนะเฮ้ยตีรังต่อแล้วแถมเอารังไปขายได้ราคาดี
ไปแล้วว่ารังต่อเอาไปขายรังต่อที่แบบดูแล้วสมบูรณ์เนี่ย
ขายได้เป็นหมื่น เป็นหมื่นรังเป็นหมื่นเลย
มันก็ไม่ได้ง่ายไงกับอาชีพที่เขาทำมันก็ต้องเสี่ยงตายขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ
แลกมาด้วยประสบการณ์และความชำนาญด้วยนะคะ